คุณผู้ชมทีแรกกะจะพักแต่ว่าขอสักนิดนึงละกัน

ขอพาไปดูสองจังหวัดที่พยาวกับจันทบุรี
พยาวเนี่ยเขาบอกว่ากล้วยแปลกแปลกยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ อ่านี่เลยที่พยาวโอ้โหเทแป้งเดียวเลย
ยังไม่ทันเห็นกล้วยเลย

เพราะว่าอะไรมันมีปลีโผล่ออกมากลางลำต้น
อยู่ที่บ้านร่องไผ่ที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมือง

แล้วก็กล้วยต้นนี้ที่มันแปลกประหลาดมันสูงสัก สองถึงสาม เมตร
แล้วก็มีปลีเนี่ยโผล่มากลางต้นหนึ่งหัวนะนี่เลย

เจ้าของสวนเขาก็บอกว่าเอากล้วยนี้มาปลูกประมาณห้าปีกว่าแล้ว

ตอนแรกก็คิดว่ากล้วยออกปลีตามปกติแต่พอมาดูใกล้เนี่ย
ปรากฏว่าปลีที่แทงมากลางลำต้นเนี่ยมันแปลกมันดูผิดตำแหน่ง
ก็เลยแปลกใจแล้วพอเพื่อนบ้านรู้เท่านั้นแหละค่ะ
ต้นกล้วยไม่ได้เป็นสีเขียวแล้วเป็นสีขาวเลย
มาหาเลขเด็ดกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอลุ้นรางวัลดูสิ
ค่อยทาที่บริเวณปลีแบบนี้
แหมไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมที่จันทบุรีนะคะ
ชาวบ้านเขาไปทำบุญที่วัดบ้านแปลงที่ตำบลหนองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อน
แล้วพอไปถึงเนี่ยนอกจากทำบุญเสร็จแล้วไปส่องที่นี่ค่ะ
ตะเคียนยักษ์อายุเป็นร้อยปี
ความยาวยี่สิบจุดเจ็ดเมตร
แล้วเส้นรอบวงเนี่ยนะคะ สามจุดสามหก เมตร
แล้วชาวบ้านเขาก็เอาผ้าขาวมาคลุมด้วยผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอก
วางพาดไว้บนลำต้นแบบนี้ค่ะ
มีแผ่นทองปิดอยู่หลายจุดเลย
แล้วที่เห็นเป็นขาวเป็นบางจุด
เพราะชาวบ้านเขาก็เอาแป้งมาทาเหมือนกัน
แล้วนี่ที่ทีมข่าวซูมไปนี่คือ
ให้เห็นทองเอามาปิดไว้ที่ลำต้น

ชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนฝันเห็นว่าผู้หญิงมาบอก

เพราะว่าอยู่มานานเป็นร้อยปีแล้วหนาวเหลือเกิน
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จุดที่ค้นหา
จนมีโครงการขุดลอกคลองทรายขาวจะแก้ปัญหาภัยแรง
แล้วพอเอารถแบ็คโฮลมาขุดเมื่อยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ลึกไปได้สี่เมตรเจอต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้
ก็เลยเอามาไว้ที่วัดบ้านแปลงค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามนะคะพรุ่งนี้ไปออกรางวัลที่ไหนนะ
พรุ่งนี้ไปพัทธลุงพี่น้องชาวพัทธลุงและจังหวัดใกล้เคียง
ก็สามารถไปติดตามการออกรางวัลได้
นำนี่คุณบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรที่ราชการออกให้เนี่ย
เป็นหลักฐานแสดงตัวตนและเข้าไปรับชม
เห็นกันเลยว่าเขาออกเลขกันยังไง
ทุกขั้นตอนกองสลากสามารถให้ทุกท่านนั้นเป็นสักขีพยานได้นะครับ